ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่กลายเป็นที่มาของ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลน่าสนใจบอกว่า
มีคนไปเที่ยวแล้วไปทิ้งก้นบุหรี่ก็เลยทำให้เกิดไฟป่าลุกลามบานปลาย
คุณขากินเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยไร่แล้วคุณตอนนี้หลายคนบอกว่า
น่าเสียใจมากน่าเสียดายมากเพราะภูกระดึงเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
คนที่ชอบเดินป่าเดินเขาเนี่ยชอบไปเที่ยวไปพิชิตภูกระดึงกันเอาแบบนี้
ก่อนที่จะไปพิชิตภูกระดึงพิชิตใจตัวเองก่อนไหมว่าคุณสูบบุหรี่แล้ว
คุณจะไม่ทำแบบนี้ไม่ทิ้งก้นบุหรี่ลงมาในป่า อันนิดเดียวแค่เนี้ย
แต่ทำความเสียหายเป็นวงกว้างเป็นร้อยไร่คุณ

คุณผู้ชมเดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้คือลานวัดพระแก้วนะครับผานกแอ่น
ครับตอนนี้ ครับผม ตอนนี้ตลอดไฟนะครับ หลังแปรครับผม
ดูนะครับ แดงทั้งเผือกนะครับ เกิดแค่ก้นบุหรี่นะฮะ
ก้นบุหรี่ของคนคนเดียวนะครับ เนี่ยฮะ ดูครับ ความเสียหายที่เกิด
ขึ้นนะครับ ตอนนี้ ดูครับ ความเสียหายนะครับ
คือคนที่อยู่บนภูนะฮะ เขาไม่อยากให้ภาพอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่นะครับผมทุกคนที่ดูแลกันอยู่นะครับ
ดูนะครับผม อันนี้ตั้งแต่ถึงทางแยกนะครับ แล้วก็ ดูครับ
ความเสียหายที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับ ที่มนุษย์เป็นคนสร้างนะครับผม
ผมไม่รู้จะพูดคำไหนออกมานะฮะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่า
ตอนนี้ถ้าคนที่รัก ขอบคุณเจ้าของคลิปมากนะคะ
อุตส่าห์ต้องบอกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปถ่ายคลิปให้เราได้เห็นภาพ
ที่พี่ตั้งคำถามว่าไม่รู้จะพูดยังไง
คำเดียวเลยค่ะมักง่ายเนาะไปเที่ยวแล้วคุณไม่ช่วยดูแลรักษาธรรมชาติเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะกลายเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะอย่างที่พี่แกบอกไปคนถ่ายคลิปบอกว่าแค่คนคนเดียวทิ้งก้นบุหรี่
ไม่เป็นที่เป็นทางทำให้เกิดไฟไหม้ป่าภูกระดึง
ครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ต้นสนอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี
ถูกไฟเผาจนแทบไม่เหลือสัตว์ป่านับร้อยตัวโดยเฉพาะเก้งกวาง
พากันวิ่งหนีตายออกจากไฟป่าเป็นจำนวนมากนี่คือสภาพหลังจากที่
ไฟมอดไฟดับหมดแล้วคุณดูนะ เนี่ยเจ้าหน้าที่คือคนพยายามจะไปอุ้มเขาออกมานะคะ
ภาพเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวคนหาว่าไปแกล้งเขาหรือเปล่าไม่ใช่นะ
จะไปอุ้มเขาออกมาเนี่ย เออดูสิคุณผู้ชมเนี่ย
เราไปสอบถามนาย สมบัติพิมพ์ประสิทธิ์ เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงบอกว่าตอนนี้คือตอนที่มันเกิดเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่พยายามเต็มความสามารถในการที่จะควบคุมไฟป่าเอาไปมูไปมันตายเอาสิดิ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าอุปสรรคสำคัญเลยเพราะตอนนี้มันเป็นหน้าแรง
ย่าแห้งก็จำนวนมากเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีประกอบกับในพื้นที่มีลมแรงด้วย
ก็เลยทำให้สะเก็ดไฟขี้เท่ามันปลิวไปตามสายลม
ข้ามแนวกันไฟลุกไหม้ป่าเป็นจุดๆยากต่อการควบคุม
ตอนเนี้ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทำได้เพียงคือใช้กำลังคนเนี่ย
ดับไฟป่าในจุดที่สามารถดับได้แล้วทำแนวกั้น
แนวกั้นไฟเพิ่มเติมไว้จุดที่เป็นต้นเพลิง
จุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมก็คือหลังแปร
ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายภาพ
พอขึ้นไปพิชิตภูกระดึงได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นไฟก็ลุกลามกินพื้นที่
ถึงลานพระแก้วผานกแอ่นผานกแอ่นซึ่งเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น
ใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางและเป็นจุดกลางเต็นต์จำหน่ายอาหารด้วย
ต้นเพลิงมาจากจุดแวะถ่ายภาพของนักท่องเที่ยวไม่ได้เกิดขึ้นในป่าลึก
เพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสันนิษฐานได้ว่า
สาเหตุน่าจะมาจากก้นบุหรี่มากกว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
สักประมาณตีสองที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะ
คุณผู้ชมกลายเป็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ยเหลือไว้ให้ดูแค่นี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะชาวเน็ตหลังจากที่ทราบแล้วก็มีการแชร์ภาพแชร์คลิปนี้
แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมกับติดแฮชแท็กเซฟภูกระดึงนะคะ
อ่าเนี่ยขึ้นเป็นอันดับสี่อืมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
อีกครั้งนะคะใครไปเที่ยวอย่าทำแบบนี้นะ
ความเสียหายมันเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ